ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการนะครับ
พบศพทารกซึ่งอายุคันน่าจะสักแปดถึงเก้าเดือนเพศชายเนี่ย
ถูกใส่ถุงดำทิ้งขยะเอาไว้ นะฮะปกติเราจะแบบแม่ใคร ค่ะ
ใครเป็นคนทำใครเป็นคนเอามาทิ้งนะครับหาไม่ค่อยเจอนะครับ
แต่คราวนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะฮะ
เดี๋ยวดูเลยนะฮะนี่ครับ กลางวันแสกแบบนี้เลยครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ออกมาจากในซอยนะฮะ
แล้วก็ไปจอดตรงถังขยะที่เจอศพเด็กเลย
เด็กเนี่ยใส่ถุงดำเอาไว้ถุงดำมีศพเด็กทารกอยู่ข้างในนะครับ
ทิ้งลงถังขยะไปนะฮะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
เมื่อวานนี้ สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที
ซอยนี้คือซอยฝห้าเทศบาลบางเสาธงซอยสามสิบสามการเคหะเมืองใหม่บางพลีนะครับ
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
คือผู้หญิงคนนี้ถ้าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ก็คงจะรู้แล้วล่ะ
ว่ามีคนเห็นแล้วล่ะนะว่าคุณเอาถุงดำมาทิ้งนะครับ
นอกจากคุณจะมาคุยกับเจ้าหน้าที่ให้ชัดเจนว่าเออถุงดำนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรยังไง
ถุงดำของคุณไม่มีศพทารกข้างในใช่ไหมก็ต้องมาพิสูจน์กันตรงนี้นะครับ
จุดเดียวกับที่เกิดเหตุช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ
ก็คือจุดที่เป็นภาพจากล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มีคนไปเจอศพทารกเอามาทิ้งไว้ในถังขยะนะครับ
จุดพบศพอยู่ที่ท้ายซอยนะฮะถังขยะสองร้อยลิตรสีฟ้านะครับ
เด็กทารกเพศชายคนนี้นะครับถูกใส่ในถุงขยะสีดำอายุคันประมาณ แปดถึงเก้า เดือน
อวัยวะนี่ครบหมดแล้วนะครับมีสายรกติดอยู่ด้วย
แล้วก็มีคราบเลือดเนี่ย ไปเจอคราบเลือดหยดที่บันไดหอพักแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ด้านหน้าเยื้องกับตรงข้ามจุดที่ทิ้งขยะด้วย
นี่แกะรอยไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีรอยคราบเลือดนะหยดที่ตรงนี้นะครับ
ที่ตรงจุดหอพักนะครับ แม่บ้านทำความสะอาดดูแลหอพัก
แล้วก็เป็นคนที่เขาเก็บของเก่าแถวนั้นด้วยนะครับเป็นคนเจอศพ
บอกว่าไปเก็บขวดในถังขยะ เห็นมีถังหนึ่งมีผ้าปิดคลุมอยู่ที่ปากถัง
ก็เลยลองเปิดออกดูแล้วก็เจอว่ามีศพทารกอยู่ข้างใน
ทีแรกยังไม่แน่ใจทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะตุ๊กตาหรือเปล่านะครับ
ไปตามแม่ค้าร้านค้าแถวนั้นให้มาช่วยดูนะครับ
แล้วก็พบว่าเป็นศพเด็กจริงครับท่านผู้ชมครับ
ผ้าข้างบนนั่นแหละผ้านั้นแหละปิด
เจ้าหน้าที่ก็มีหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
ส่วนข้อสันนิษฐานเนี่ยก็คาดว่าผู้หญิงที่เป็นแม่ของเด็ก
อาจจะเป็นสาวโรงงานหรือว่าชาวต่างด้าวแถวนั้น
อาจจะคลอดลูกแล้วก็ลูกอาจจะเสียชีวิตกระทันหัน

หรือว่าอาจจะไม่พร้อมในการจะเลี้ยงหรือยังไร

เดี๋ยวจะติดตามตัวมานะครับท่านผู้ชมครับ
คือถ้าคุณมีปัญหาลักษณะแบบนี้เนี่ยอย่าไปคิดแบบนี้นะไปพบเจ้าหน้าที่ดีกว่าเขามีทางช่วยเหลือ นะคะ